เรื่องของสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตอนนี้มีการโจมตีทั้งเป้าหมายอ่อนแอ
แล้วก็พื้นที่เชิงสัญลักษณ์ด้วยนะครับ
ดังนั้นนะครับเรื่องนี้แท้จริงนั้นเกิดจากทั้งอะไร
แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาอาจารย์สุภาพขี้ขจาย
มาขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องของปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ต่อเนื่องครับติดตามได้เลยนะครับ

ทุกครั้งที่มีการก่อเหตุรุนแรงเกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
คนไทยที่ติดตามเรื่องนี้ออกจะงงแล้วล่ะครับ

เหตุผลที่เกิดเหตุนั้นเนี่ย
มันมีหลายกระแสที่ทำให้คนไทยงง
โดยเฉพาะช่วงหลังเรื่องกระบวนการแบ่งแยกดินแดน
ฝ่ายภาครัฐฝ่ายความมั่นคงดูเหมือนว่า
เรื่องนี้ไม่มีแล้ว
และพยายามจะบอกว่าการก่อเหตุนั้นเป็นการ สร้างสถานการณ์

แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรี ที่แถลงและเป็นข่าว
เช้าวันนี้นายกบอกว่า
คนพวกนี้มุ่งหวังจะให้เจ้าหน้าที่
ใช้กำลังปราบปรามอย่างเต็มรูปแบบ

นำไปสู่การปฏิบัติการขององค์การระหว่างประเทศ
ดังที่เคยเกิดมาแล้วในอดีต

ยันก่อเหตุใต้หวังดึงต่างชาติแทรกแซงไทย คำแถลงของนายก
ความหมายก็คือว่าถ้าเรายกระดับกลุ่ม แบ่งแยกดินแดน หรือกลุ่ม บี อาร์ เอ็น
แล้วยอมรับว่าเป็นฝีมือของการแบ่งแยกดินแดนนั่นจะนำไปสู่
ทำให้องค์การต่างชาติยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่ถ้าเรามองข้าม แล้วหลอกตัวเองว่า ไม่มีกระบวนการแบ่งแยกดินแดนแล้ว
คำถามคือแล้วจะจะแก้ปัญหากันยังไงต่อ ประเด็นนี้ผมฟังข้อมูลจากคนคนหนึ่ง
ที่เขาติดตามสถานการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มายาวนานน่าสนใจครับ
เขาคือคุณชัยยงมณีรุ่งสกุล เขาเป็นนายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์ภูมิภาค
เขาตามเรื่องนี้มานานตอนนี้อยู่ในสายแล้วขอพูดคุยกันหน่อยครับ
สวัสดีฮะคุณชยงครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับ
ครับตกลงว่า มั่นใจเหรอครับว่า
คราวนี้เป็นฝีมือของกลุ่มแบ่งแยกดินแดน ครับสำหรับผมอะครับ
ผมทำข่าวตั้งแต่ตอนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
จนถึงปัจจุบันนะครับ ครับผมอยู่ในพื้นที่แล้วก็ผมเนี่ย
ทำข่าวด้านความมั่นคงมาโดยตลอดครับข้อมูลทั้งที่เป็นส่วนตัว
และข้อมูลทั้งที่เป็นของหน่วยงานรัฐนะครับ ครับ มีทุกอย่างครับ
เป็นแฟ้มนะครับที่ระบุว่าขบวนการทั้งหมดคือกระบวนการแบ่งแยกดินแดน
นะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ
เป็นการกระทำของขบวนการแบ่งแยกดินแดน บี อาร์ เอ็น นะครับ หน่วยข่าวกรองของกองทัพภาคที่สี่
หน่วยข่าวกรองของกองทัพบกนะครับสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ
สำนักงานข่าวกรองแห่งชาติครับ มีเอกสารระบุหมดครับ
ว่าขบวนการ บี อาร์ เอ็น คือใครอยู่ที่ไหนปฏิบัติการอย่างไร
วิธีการทั้งหมดที่ก่อเหตุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
เป็นแบบไหนและหวังผลอะไรนะครับ
ตรงนี้ครับในด้านเอกสารนะครับมีความชัดเจนมาก
แล้วในด้านปฏิบัตินะครับ ฝ่ายรัฐเนี่ยครับ
โดยเฉพาะรัฐบาลกองทัพบกนะครับ กลัวมากกับคำว่า บี อาร์ เอ็น นะครับ
เพราะเกรงว่าจะเป็นการยกระดับคุณสุภาพครับ
เรื่องนี้ครับถ้าติดตามมาแต่ต้นเราจะพบเห็นความย้อนแย้งที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ในบริบทของการแก้ปัญหา ทางหนึ่งครับ รัฐบาลไม่ยอมรับว่า
ความเสียหายที่เกิดขึ้นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เป็นการกระทำของ บี อาร์ เอ็น แต่อีกทางหนึ่งครับ
รัฐบาลไปเปิดโต๊ะเจรจานะครับที่ประเทศมาเลเซียฮะ
ชื่อว่าโต๊ะเจรจาสันติสุข และสิ่งที่รัฐบาลกระทำก็คือ
ขอให้รัฐบาลมาเลเซียซึ่งเป็นคนกลางนะครับ ครับ
ไปเชิญ บี อาร์ เอ็น ระดับผู้นำมาสู่โต๊ะการพูดคุย นะครับ
เพื่อต้องการยุติปัญหาความรุนแรงครับเหล่านี้แหละครับ
เป็นบริบทของความย้อนแย้งที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลเอง
สรุปก็คือว่าอย่างนี้ เราไม่ยอมรับว่าเป็นฝีมือของ บี อาร์ เอ็น
แต่เวลาร่วมโต๊ะเจรจาสันติศุกร์เนี่ย

ที่มันคุยกันมาสองรัฐบาลแล้วไม่ได้ผลนะครับ

ทีนี้ถ้าความหมายของนายกก็คือว่า
ถ้าเราไปยกระดับให้ความสำคัญ
เดี๋ยวต่างชาติเขาจะเข้ามาแทรกแซง
แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาลุกลาม
แล้วต่างชาติก็จะเข้ามาตัดสิน
เหมือนกับที่หลายประเทศเกิดขึ้น

แต่ว่าไอ้กระบวนการนี้มันก็สร้างความรุนแรงไปเรื่อย
คุณชัยยงคิดว่าจะทำยังไง

วันนี้ครับผมพูดตลอดนะครับ
ภาพอาจารย์สุภาพครับผมเนี่ยครับนอกจากทำข่าวแล้วครับ
ผมเป็นที่ปรึกษาหน่วยงานความมั่นคงหลายหน่วยงาน
แล้วผมเนี่ยครับก็ไม่ใช่คนไปนั่งเฉยครับ
ผมพูดตลอดว่าอย่างวันนี้ครับผมบอกว่า
สิ่งที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้า ซึ่งเป็นผู้ที่ควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ
มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการดับไฟใต้ครับ จะต้องทำก็คือเรื่องอื่นหยุดหมดครับ
พระกำลังของกองทัพทั้งหมดนะครับจะต้องมาแก้ปัญหาเรื่องความมั่นคง
ด้วยวิธีการอะไรครับควบคุมพื้นที่

ธิเสรีภาพในการเคลื่อนไหวของแนวร่วมหรือโจรใต้ทั้งหมด
อ้าวแล้วตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ทหารเขาบอกว่าเขาคุมพื้นที่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ก่อนเนี่ยมีซ่องสุมแต่ก่อนมีฝึกอาวุธกันตอนนี้เขาบอกว่าเขาก็คุมได้หมดแล้วนี่
ถ้าคุมได้เนี่ยครับพระคุณเจ้าคงไม่มรณภาพทีละสองรูป
ถ้าคุมได้อะครับโรงพักนาประดูคงไม่ถูกโจมตีกลางวันแสก
ถ้าคุมได้อะครับอศถูกยิงตอนเที่ยงในโรงแรมบ้านบูโกะ
อำเภอยารังสี่ศพครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
มันสวนทางกับการออกมาแถลงข่าวของแต่ละฝ่าย นะครับ
ทีนี้ตอนนี้ ได้อะครับวันที่พระมรณภาพเนี่ยครับเมื่อวานนะครับ
ยังเกิดเหตุแนวร่วมขบวนการโจรใต้อะครับ
บุกเข้าไปเผารถของอบตบาเจาะอีกสองคัน อ๋อ
ทีนี้ไอ้ตอนนี้ไอ้ที่พวกนี้มันซ่องสุมเนี่ย
มันซ่องสุมในฝั่งเรา หรือนอกนอกฝั่งเรา
มันมีทั้งฝั่งเราทั้งนอกฝั่งเราครับ
แต่ผมเชื่อครับว่าขบวนการเหล่านี้ครับ
ที่ออกไปต่างประเทศน้อยมากนะครับ
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็อยู่ในพื้นที่นี่แหละครับ
แต่มวลชนเขามากกว่านะครับคุ้มครองเขาปลอดภัย
แล้วเขาก็โยกย้ายเดินทางในการย้ายอยู่ตลอดเวลา
เราเข้าไม่ถึงในจุดที่เขาซ่อนตัวนะครับ
เอาอย่างนี้ครับพี่สุภาพนะครับ
ยกตัวอย่างง่ายครับสิบห้าปีที่ผ่านมาครับ
คนที่ปะทะกับเราและบาดเจ็บนะครับอืม
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลหรือสถานีอนามัยแม้แต่คนเดียว
นั่นแสดงว่าเขามีพื้นที่ในการรักษาพยาบาล
คนที่ได้รับบาดเจ็บจากการปรัฐา

และสองครับผมจะบอกเรื่องขำให้ฟังครับ
ผมเข้าพื้นที่บ่อยเพราะผมเนี่ยครับ
เป็นคณะทำงานของสอบต นะครับ
ผมรู้จักว่าตรงไหนเป็นบ้านโจรตรงไหนเป็นเมียโจรตรงไหนเป็นพ่อโจร
สิ่งที่ผมสังเกตก็คือเมียโจรท้องทุกปีพี่

แสดงว่าโจรนะครับมันอยู่ในระแวกนั้นแหละ
แล้วมันกลับมาบ้านบ่อย
ไม่งั้นเมียมันจะท้องได้ไงครับ
ไม่ได้ข้ามมาจากฝั่งต่างประเทศ
มีบ้างที่หลบออกไปแล้วก็กลับเข้ามา อืม

แต่ระดับปฏิบัติการนะครับวนเวียนอยู่ในภูเขาในพื้นลาบ

ครับเอาละเวลามีจำกัดหน่อยขอบคุณนะคุณชยงครับ

ขอบคุณครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่า สุภาพครับ
ระยะหลัง อดีตแม่ทัพภาคสี่ท่านก็ ก็บอกว่า
ตอนนี้ไม่มีกระบวนการแบ่งแยกดินแดนแล้วตอนนี้มีแต่เรื่องของ
สร้างสถานการณ์ก่อความไม่สงบแต่เราก็ได้ฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่งครับ
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องของสถานการณ์ใต้เนี่ย
ติดต่อกันต่อเนื่องนะอาจารย์เนาะ ครับขอบคุณครับ